กลับมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียลพบกับน้องเฟื่องนะคะ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะช่วงสายตรวจโซเชียลเจอกันกับเฟื่องนะคะ
ข่าวแรกเป็นข่าวที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันเพราะว่ารู้สึกสงสารค่ะ
เป็นเหตุการณ์ของคุณตาสองคนเขาไปตัดไม้ประยูนที่ล้ม
ขออภัยค่ะไม้พยุงนะคะที่ล้มอยู่ภายในที่นาของตัวเอง
แต่ว่าโดนตำรวจจับเพราะว่าบอกว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นไม้ห่วงห้ามนะคะ
เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยโดยนายบุญช่วยพันชมพูอายุ สี่สิบห้า ปี
เจ้าของเฟซบุ๊กไกด์ภาคภูมิ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยโพสต์เรื่องราวขอความเป็นธรรมให้กับพ่อของตัวเอง
คือนายทองสุขพันชมพูอายุ แปดสิบสอง ปี หลังถูกจับพร้อมกับนายทองเดินจันทกลอายุ เจ็ดสิบ ปีค่ะ
เขาเนี่ยไปตัดไม้พยูงที่ล้มภายในบริเวณที่นาของตนเอง ภายในพื้นที่อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม
ซึ่งลูกชายบอกว่าต้นพยูงสูงกว่า สิบ เมตร ขนาด หนึ่ง คนโอบ
ตัวเขาเองเนี่ยเห็นในพื้นที่ท้องนามาตั้งแต่เล็กจนกระทั่งถูกพายุพัดล้มเมื่อสี่เดือนก่อน
จากนั้นนายทองสุขผู้เป็นพ่อพอไม้ล้มใช่ไหมคะก็ได้โทรไปแจ้งยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แต่กลับถูกเพิกเฉยไม่สนใจค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ผ่านมาก็เลยชวนนายทองเดินใช้เลื่อยไปตัดเพื่อทำเป็นกองฟืนเป็นเลื่อยมือนะคะ
แต่เมื่อดำเนินการไปได้สี่ท่อนก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารดำเนินการเข้าจับกุมในข้อหาลักลอบตัดไม้พยูงซึ่งก็เป็นไม้ห่วงห้ามนั่นเองค่ะ
ทางด้านพันตำรวจเอกจุมพลเปรมสิริ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแกดำ จังหวัดมหาสารคาม
เปิดเผยว่าหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งจากฝ่ายปกครอง
กำนันผู้ใหญ่บ้านก็เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ
พบของกลางเป็นไม้พยูงขนาด หนึ่งถึงสอง เมตรจำนวน สี่ ท่อน
จึงดำเนินการควบคุมตัวนายทองสุขพันธ์ชมพูและนายทองเดินจันทกล
มาไว้ที่สถานีตำรวจภูทรแก่ดำค่ะ
จากนั้นนายศักดิ์ทองภูบาลก็ได้ใช้ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านแก่ดำ
เป็นคนประกันตัวไปในวันอังคารที่ผ่านมานะคะ
โดยสาเหตุที่ไม่สามารถประกันตัวได้ทันทีเนื่องจากตอนนั้นติดวันหยุดราชการค่ะ
ทางนี้ผู้กำกับก็ยืนยันนะคะว่าตำรวจได้ดำเนินการตามหน้าที่ไม่ได้กลั่นแกล้ง
ซึ่งตลอดเวลาจับกลุ่มก็ไม่ได้ใส่เครื่องมือคุมขังทั้งคู่
โดยสาเหตุที่ฝ่ายปกครองแจ้งความเอาผิดนายทองสุกและนายทองเดิน
จากพฤติกรรมเขาบอกว่าน่าสงสัยเพราะไม้แต่ละท่อนเนี่ยมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่จะนำไปทำฟืน
ก็เลยกลัวว่าทั้งคู่อาจจะถูกนายทุนจ้างให้ดำเนินการ
เบื้องต้นศาลได้นัดฟังคำพิพากษาในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้
แล้วก็ขณะนี้มีหน่วยงานที่เตรียมให้ความช่วยเหลือทางคดีความกับชายชราทั้งคู่แล้วนะคะ

ใช่ทั้งสองแบบนะคะ